ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สัปดาห์นี้
โค้ชซิโก้จะมาพูดถึงเหตุการณ์สุดประทับใจของฟุตบอลไทย

เหตุการณ์ที่ประทับใจก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องของผลงานของทีมนะครับ
แต่ประทับใจ ในศรัทธาของแฟนบอล
พร้อมทั้งพูดคุยกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่มีดีกรีติดทีมรวมดาราเอเชีย
กับโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพล
ถึงมุมมองอนาคตทัพช้างศึกไทย
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมโซนเอเชีย

อิรักเนี่ยในเดือนสิงหาเนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ย
ผลการแข่งขันอาจจะเป็นใจให้เราเก็บ สาม แต้มได้

เชียร์บอลไทยกับซิโก้
อัปเดตข่าวช้างศึกไทยในรอบสัปดาห์
ไปดูความเคลื่อนไหวของ เหล่านักเตะทีมชาติ ไทย ก่อนที่จะเข้า สู่
แต่ละคนในตอนนี้แยกย้ายกันทำอะไรอยู่บ้าง
เริ่มกันที่เมซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์
หลังจากได้ตกลงสัญญากับสโมสรคันโซเดเล่ซัปโปโร

ตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ควงหวานใจเมพิชชนาธิ์
เที่ยวกันให้ชุ่มปอดกันนะประเทศญี่ปุ่น
เรียกว่าสวีททะลุไอจีให้เหล่าแฟนคลับอิจฉาเล่นกันเลยล่ะครับ
ส่วนเจ้าของรางวัลดาวสันโวประจำทัวร์นาเมนต์

ก็ได้อุปสมบททดแทนพระคุณบิดามันดา
ที่วัดอินทาสุการาม จังหวัดสุรินทร์

โดยได้รับฉายาว่าคัมภีรธรรมโม
ซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมอันลึกซึ้ง
ซึ่งแฟนบอลชาวไทยทุกคนก็หวังว่า

ฟอร์มการเล่นคงจะฮอตคูณสองกว่าเดิมนะครับ
และอีกคนที่ต้องขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
นั่นก็คือเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทัน
เพราะตอนนี้ภรรยาสุดรัก
ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นบุตรชาย

โดยตั้งชื่อให้ว่าน้องลิสบอน
ถือว่าเป็นของขวัญสุดล้ำค่าของเจ้าตัว
ในช่วงปีใหม่ก็ว่าได้ครับ

สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงแผนงานของทีมชาติชุดใหญ่แล้ว
นอกจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

จะมีแมทอุ่นเครื่องเพียงแค่หนึ่งนัดในเดือนมิถุนายน
โดยการบุกไปเยือนทีมชาติอุซเบกิสถาน

สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

โดยการเชิญทีมระดับโลกมาร่วมแข่งขัน

มีการมองทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่

คาดว่าจะเป็นทีมจากโซนคอนคาเคฟ

ขอให้แฟนบอลชาวไทยติดตามข่าวสารกันต่อไป

ก็จะมีมาอัปเดตเรื่อยๆทุกสัปดาห์

เราไปพบกับพิธีกรศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อดีกว่าครับ

นี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ

เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้

ผมได้มีโอกาสไปเก็บภาพเหตุการณ์ประทับใจนะฮะ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานของกองเชียร์ของเรานะฮะ
ผมเก็บภาพนี้มาฝากท่านผู้ชมครับ

ถึงแม้ว่าจะผ่านมาสักระยะแล้วครับ
แต่ผมคงต้องขอย้อนกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
กับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบสุดท้ายที่ทีมชาติไทย
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบิ๊กทีมอย่างทีมชาติออสเตรเลีย
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน

เป็นวันที่ผมและแฟนบอลหลายคน
คงประทับใจและคงจะจดจำไปอีกนานเลยทีเดียว

ได้รวมพลังกันหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน

ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
พร้อมแปลอักษรอย่างสวยงาม

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ผมไม่สามารถจะบรรยายเป็นคำพูดได้จริงๆ
พร้อมพาบริบาล
ซึ่งปรากฏการณ์ในวันนั้น ผมขอ

ที่เกิดขึ้นในปีนี้ของผมเลยครับ

ภาพแห่งความประทับใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ เอาละครับมาถึงโค้ชซิโก้ของเราแล้วนะฮะ เรามาดูนะครับว่าเหตุการณ์สำคัญในวงการฟุต
บอลที่เขาประทับใจเนี่ยมีอะไรบ้าง ช่วงหน้าครับ กลับมาเจอกับโค้ชซิโก้ครับ ไทยเลยเจอฟุตบอลโลกเลยนะครับกับออสเตรเลีย
วันนี้เรารับรู้นะครับว่าแฟนบอลเนี่ยติดตามผลงานทีมชาติไทย
ฉะนั้นวันนี้ไม่มีถอดใจ เก้าสิบ นาทีไม่มีหมด
กรรมการยังไม่เป่านกหวีดหมดเวลาทุกคนก็ยังวิ่ง